เป็นเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มเบนเจอร์เพศอายุยี่สิบห้าปี พอดี
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาโดยมีการไปจุดไฟอยู่ที่เหมือนกับเป็นกอง
เป็นกองไฟที่เขาจะเอาไว้ไปก่อสร้างหรือยังไง
แล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยไปจุดไปจุดเสร็จไปกระโดดเข้ากองไฟ
ทีนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเรามีความคืบหน้านะคะเพราะว่าเขาอาการสาหัสจริง
เดี๋ยวลองไปดูคลิปนาทีตอนเกิดเหตุหน่อยค่ะ
เฮ้ย ทำแบบนั้นทำไมอะ
แล้วจังหวะคนที่อัดคลิปวิดีโอเอาไว้เนี่ยก็พูดอยู่ตลอดเวลา

ไม่ว่าจะเป็นเอาผ้าเช็ดตัวเอาผ้าอะไรไปชุบน้ำให้เปียก
นี่ วิ่งไปแล้ว เอาไปโยนใส่ ตัวผู้บาดเจ็บ ค่ะ ค่ะ อืมค่
ซึ่งเพื่อที่หวังจะดับไฟให้เขา
เห็นไหมเห็นกองควันมันพวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นกองอะไร
ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นกองที่เขาเอาไว้ทำหลังคามุงจ๋า
เรียกว่ากองตับอะค่ะซึ่งก็จะเอาไปทำเป็นหลังคามุงจาก
ทีนี้เนี่ยหนุ่มคนนี้ชายคนนี้ชื่อว่านายองครักษ์ค่ะ
คือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่านายองครักษ์อยู่ดี
ขี่รถจักรยานยนต์เอามาจอดอยู่ไว้ตรงกลางเนี้ย
เป็นกลางลานว่างตรงตลาด แล้วก็เดินไปที่กองเนี่ยแหละค่ะ อืม
ที่เขาบอกว่าเป็นกองหลังคามุงจ่านะคะจุดไฟ
แล้วที่สำคัญกระโดดเข้าไปเลย
แล้วก็ทำให้ไฟท่วมทั้งตัวเขาเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีรีบเข้าไปช่วยหวังจะดับไฟ
แต่ขณะที่กำลังจะช่วยเหลือ ตัวนายองครักษ์เองไม่รู้ยังไงค่ะ อืม ค่ะ
กระโดดเข้าไปใหม่คือพยายามจะเข้าไปในกองไฟนั่นอีก
หวังจะฆ่าตัวตายนะแล้วอาการเนี่ยสาหัสจริง
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกไฟไหม้เผาไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ก็ตามภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ตำรวจทีมกู้ภัยก็มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบัวทองแล้วค่ะ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ต้องมีการประสานญาติคนเจ็บนะมาให้ปากคำ
ตกลงแล้วเนี่ยเขาเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของผู้บาดเจ็บนายองครักษ์คนนี้นะคะ
ก็อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นแล้วค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ไกลสักประมาณสี่ร้อยเมตร

ก็ดูแล้วเนี่ยในบ้านไม่มีคนอยู่นะ
เพราะว่ามีกุญแจล็อกจากประตูด้านนอก
ทีนี้ไปคุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นค่ะ
ถามเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้เขาอยู่กันยังไงอยู่กันกี่คนเหรอ

มีภรรยาแล้วก็มีลูกสาวด้วย
แต่หลังเกิดเหตุเขาบอกว่าภรรยากับลูกเนี่ยไม่มีใครเห็นเลยนะ
แล้วที่ทราบนะคะคือผู้บาดเจ็บเนี่ยมีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศ
ตอนนี้เขาทราบเรื่องแล้ว
กำลังเดินทางกลับมาเพื่อเยี่ยมผู้บาดเจ็บก็คือนายองครักษ์คนนี้
แม่ค้าที่ขายราดหน้าคุณกรกฎบอกแบบนี้ว่าตัวเองเนี่ยร้านเนี่ยอยู่แถวปากซอยตรงจุดเกิดเหตุ
นายองครักษ์เนี่ยโอ้โหเป็นลูกค้าจริงเนี่ยมาซื้อร้านหน้าเขาเป็นประจำนะ
ไม่รู้จริงทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
ใส่ใส่แกลลอนนั่นเหรอ ใสๆเหรอ อ๋อ ออกออกขี่ไปทางปากทาง ขาเข้ามาขาเข้ามาแล้วใช่ไหม ใส่แกลลอน ใช่แกลลอนน้ำใส่น้ำ เออเราเห็นตอนขาเข้า ใช่
แต่ว่าไม่รู้ไปทำอะไรเห็นเขาขี่เข้ามาเห็นเขาบ่อยไหมคนนี้ เขาก็เป็นลูกค้าที่ร้านนะคะ วิ่งซื้อของแถวเนี้ยค่ะ

พี่ปอค่ะคุณผู้ชมคะดูสิเนี่ย
บาดเจ็บจริงนะแล้วล่าสุดตอนนี้
หมอต้องย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยวิกฤตระบบทางเดินหายใจแล้ว

ก็มีทีมแพทย์นะพยาบาลเฝ้าดูแลใกล้ชิดอย่างที่บอกแหละ
ร่างกายอะมันโดนไหม้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ อืม ค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมานี้ตอนแรกบอกว่าไหม้ประมาณห้าสิบ
นี่คือคืบหน้าคืออาการเขาหนักขึ้นจริงนะคะ
แล้วก็คงต้องตามตัวภรรยากับลูกด้วย
อันนี้น่าจะเป็นความคืบหน้าที่ จะได้เพิ่มเติมว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยนะคะ ใช่